จริงๆก่อนหน้านี้เล่นหนังไปแล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้โปรโมท

อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ เออเรื่องเนี้ยก็คือได้รับการตอบรับจากทั้งแบบญี่ปุ่นและเกาหลี
อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบมีความเข้มข้นเนื้อเรื่องน่าติดตาม
แต่ว่าในเรื่องคือแบบตรงข้ามเลยคือห่างไกลแบบ มากสำหรับ
แม่ในเรื่องกับตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี้เราต้องทำการบ้านยังไง

รื่องท่องบทมากกว่าหมายถึงว่าถ้าถ้าบทได้ inner

แต่ว่าถ้าเป็นแบบละครสมัยก่อนก็จะแบบแอบกลัวนิดนึง
แต่ว่าพอดีอันนี้เขาจะถ่ายภาพสไตล์หนัง
ภาพยนตร์เนี่ยก่อนประมาณเดือนที่แล้วอะไรเงี้ย
ก็คือมันได้เคาะสนิมบ้างกับบทที่มันเบาๆอะ
บทที่มันไม่ได้ดราม่าขนาดนี้
อันนั้นก็ยังเป็นแบบ เออแบบเพิ่งแต่งคู่เพิ่งแต่งงานใหม่

คือหนักเลยเรื่องนี้ เพราะ โหดเป็น หนัก คือแบบ คือคิวแรกก็จะแบบ
อะไรแบบเนี้ยก็จะแบบเฮ้ย
วันนี้ต้องโตอีกแล้ว
รับซีรีส์อย่างนี้คือดูแลน้องยังไงครับ

เราก็จะรับเฉพาะวันที่น้องไม่อยู่อะไรแบบนี้
เรียกว่ากลับมารับงานเต็ม

คือคิวของเราก็เลี้ยงน้องเป็นเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ไม่เราก็เลี้ยงตอนนี้ก็คือเลี้ยงเยอะ
แต่ว่าเอาวันที่เขา แบบแทบไม่อยู่
คือเวลาเราเขาให้คิวอะค่ะ ก็จะคือเฉพาะที่น้องไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะแบบก็จะไม่ค่อยมีวันให้เขา
ก็บอกเหมือนกันว่าเออคิวยากมากเลยแบบไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเป็นหลัก ใช่ใช่เราก็แบบต้องแบบดูแลเขาอันดับหนึ่งอยู่ แล้ว ก็ยัง เหมือนเดิมพี่ต่ายเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ เนาะ ก็ มี
ก็เป็นแบบเหมือนตามความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาที่เขาไม่อยู่เนี่ยเพราะว่ายังไง
แม่ก็คือแบบจะต้องดูลง detail อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ความสะอาด ทุก detail ของเขาอะไร
ก็พยายามทำให้ดีที่สุด

ก็จะพยายามแบบเออฝากอันนู้นอันนี้อันนั้น
ไปแบบอะไรอย่างเงี้ยให้มันให้ครบตามที่แบบเราเรื่อง
คือเชื้อโรคอะไรอย่างนี้คือเป็นห่วงมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่แบบยิ่งแบบมีความทวีคูณขึ้น
อย่างเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรเราก็จะแบบเป็นห่วงในเรื่องของมลภาวะหรืออะไรอย่างนี้
ที่ว่าจะต้องแบบอยากให้เขาใส่พวกเครื่องแบบมีเครื่องฟอกอากาศไหม
วันที่อากาศไม่ดีแบบให้อยู่ในบ้านแล้วอย่าเปิดหน้าต่างนะ เปิดเครื่องกรอง
อะไรแบบเนี้ย แล้วอย่างเรื่องเครื่องกรองอากาศเราก็แบบใช้แบบดีที่สุดอยู่แล้วอะไร
ถ้าเกิดว่าที่เครื่องถ้าเกิดว่าไปอยู่ในที่ที่แบบว่าเครื่องไม่โอ
เราก็จะแบบกังวลอะไรประมาณเนี้ย ใช่ค่ะอย่างเรื่องทางกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมีข่าวว่าเราไปเซ็นใบหย่าแล้วอะไรเงี้ยจริงไหมคะ ก็ตอน
ก็คือยังเป็นอยากให้เป็นเรื่องในขบวนการอยู่วันนี้ยังไม่ยังลงไม่อยากลงรายละเอียดตอนนี้
ค่ะ สบายใจขึ้นไหมคะในช่วงเวลาที่ผ่านมา จริงๆมันก็สบายใจตั้งแต่แรก
หมายถึงว่า ตั้งแต่แรกเริ่มที่แบบ มีเรื่องหรืออะไรก็คือแบบมันก็ดีทุกอย่างมันก็ดีขึ้น
คือยืนยันว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้มีการเซ็นใดๆทางกฎหมาย
ยังพูดไม่ได้ คือหมายถึงว่าในกระบวนการเขาก็จะมีคำสั่งออกมา
มันจะยืดเยื้อไปอีกยาวนานไหมครับ ก็

ก็น่าจะเป็นภายในปีนี้

กับความสัมพันธ์ของคุณคิมคุยกันมากขึ้นไหมคะ ก็เหมือนเดิมก็คุยเรื่องลูก

เหมือนแบบผ่านทางโซเชียลก็จะได้เห็นโมเมนต์ดีๆอะไรอย่างนี้มากขึ้น ไม่

เหมือนกับว่าไม่ได้ติดใจอะไรไม่ได้ หมายถึง

ทำทุกอย่างแบบ ออกมาจากใจอะ

ว่าไม่ไม่คิดจะปิดบังอะไรอยู่แล้ว

ให้เขาเป็นแบบเพื่อนสนิทของเรา

เราก็บอกเขาได้ทุกเรื่อง ก็เหมือนเราแค่เวลาให้น้องแค่ถามเฉยๆใช่ไหมครับหมายถึงว่า ใช่คือ

พ่ออยู่บ้านแม่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็

ตอนนี้แบบกิจวัตรเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย เรียกว่าคือพี่พิมก็คืออยู่ในช่วงปรับตัวได้เรียบร้อย

ทุกทุกทุกวันก็คือดีขึ้นตลอด

เพิ่งลงไป เป็นทำ รายการ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ รายการ Rabbit Rabbit on the Moon ค่ะก็แบบมูมูเตลูอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นรายการที่ อืม อืม

แล้วก็พาไปแบบไหว้พระบ้างอะไรอย่างเงี้ย

คือถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องแบบใช้วิจารณญาณ

ในบนหลักวิทยาศาสตร์ว่าเอ้ยทำแล้วได้ไหมที่นี่ทำ
ว่าเป็นยังไงผลเป็นยังไงอะไรเงี้ยดูแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วย แสดงว่ามาจากไลฟ์สไตล์ที่เราแบบชอบอยู่แล้วถามเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า ก็จริงๆอย่างที่บ้านก็จะเป็นสายแบบทำบุญตลอดแบบตั้งแต่แบบ
อยู่ในท้องเลยคุณเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยที่มาอยู่ในท้องนี่มาทำสังฆทานที่วัดนี้นะวัดท่าซุงทำตลอดมาทุกเดือน
เราก็จะแบบวนเวียนอยู่กับเนี่ยการทำบุญทำทานปล่อยปลาทุกอย่างที่เป็นอะไรที่แบบ เรื่องทางนี้
ทำมาจากความเชื่อตัวเองเลย ใช่ก็คือคิดว่า
ถ้าทำทำทำอะไรที่แบบเป็นทำสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยมันก็ต้องได้รับอะไรที่ดีๆ
แต่ว่าทำบนพื้นฐานของความไม่งมงายนะทำด้วยความแบบ
อย่างฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันที่เขาเหมือนกับเป็นการเก็บสถิติอะ
ว่าเอ้ยถ้าบ้านนี้ทำอย่างนี้แล้วดีๆมันก็กลายเป็นแบบเป็นตำราเป็นอะไรขึ้นมา